พาไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะเขามีการจัดงานกาชาติเมื่อคืนนี้สิบสี่มีนาคมวันสุดท้าย
เจ้าหน้าที่เขาก็จะเคลียร์พื้นที่กันก่อนเที่ยงคืนปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มคาดว่าเป็นคู่อริกัน
คำเมนต์กันตั้งแต่ในงานกาชาติสุดท้ายเนี่ยนะตีหนึ่งของวันนี้ยิงกันเลยนะคะ
ยิงกันบนถนนแจ้งสนิทนะคะแล้วก็มีวัยรุ่นถูกยิงได้รับบาดเจ็บไปสองคน
ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วนะคะรวบรวมหลักฐานแล้วก็จะมีการออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา
นี่เป็นเหตุการณ์วัยรุ่นยกพวกถล่มกันค่ะหลังจากเที่ยวงานกาชาติคืนสุดท้ายเจ็บไปสองนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนแจ้งสนิท เขตเทศบาลเมืองบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น
พันธุ์ตำรวจโทอำนาจ ชาวเทอรี่สารวัตรสอบสวนสพบ้านไผ่
บอกว่าเมื่อคืนนี้ค่ะสิบสี่มีนาคมเป็นคืนสุดท้ายที่เขาจัดงานกาชาติกันนะคะ
ก่อนเที่ยงคืนเจ้าหน้าที่ก็เคลียร์พื้นที่ปิดงาน
พอปิดงานเรียบร้อยวัยรุ่นสองกลุ่มที่ไปเที่ยวงานนี้เกิดเขม่นกัน
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนช่วงนั้นเนี่ยควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้
ก็นึกว่ากลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มจะจบจะจบแค่ตรงนั้น
แต่ก็ไม่รู้ตามกันไปเนี่ยจนตีหนึ่งของวันนี้ค่ะ
ไปยิงกันเลยที่ถนนแจ้งสนิท
พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบปรากฏว่ามีวัยรุ่นถูกยิงได้รับบาดเจ็บไปสองราย
เพื่อนก็นำส่งโรงพยาบาลบ้านไผ่
แล้วก็ถูกส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
รายที่ได้รับบาดเจ็บชื่อว่านายชะลิดเตนุรัตน์อายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะ
นายชะลิดคนนี้ถูกยิงเข้าที่หน้าท้องกระสุนฝังใน
คนนึงชื่อว่านายสถาปัตย์แสนล่าคนนี้ถูกยิงเข้าที่ชายโครงด้านขวากระสุนทะลุหลังคนนี้อาการสาหัสนะคะ พันตำรวจโทอำนาจบอกว่า
ลงพื้นที่ไปตรวจเหตุซ้ำอีกครั้ง
ตกอยู่แล้วก็มีรอยระเบิดอยู่ที่พื้นถนนด้วยนะคะ
ส่วนกระสุนปืนหรือปลอกกระสุนยังไม่เจอ
ก็เลยไม่รู้ว่าปืนของผู้ที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนชนิดไหน
แต่ว่าจากการสืบสวนสอบสวนคนที่เห็นเหตุการณ์ตอนนี้รู้แล้วว่ากลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มที่เขามีปัญหาทะเลาะกันเนี่ยคือกลุ่มไหนอะไรยังไง
คือวัยรุ่นสองกลุ่มนี้ต่างกลุ่มก็เดินทางมาเที่ยวงานกาชาติคืนสุดท้ายอะค่ะ
ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านไผ่แต่ก็มีเรื่องเขม่นกัน
ขากลับวัยรุ่นจากพื้นที่ในเมืองไปรวมกลุ่มดักรอคู่อริ
ที่เป็นวัยรุ่นในพื้นที่ตำบลหินตั้ง พอสองกลุ่มมาประจันหน้ากัน
กลุ่มหนึ่งอยู่ในเมืองนะกลุ่มหนึ่งจากตะมนต์หินตั้งนะ
พอประจันหน้ากันปุ๊บโอ้โหก็มีการคว่างปลาวัตถุคล้ายกับระเบิดปิงปองเข้าใส่กัน
เจ้าหน้าที่บอกว่าเหมือนกับกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในเมืองอะค่ะเป็นกลุ่มที่ปลาใส่กลุ่มวัยรุ่น
ที่มาจากพื้นที่ตำบลหินตั้งอืมกลุ่มวัยรุ่นจากตำบลหินตั้ง
ก็เลยยิงสวนกลับไป ก็เลยไปโดนผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายที่บอกกันนะคะ
พอก่อเหตุชุลมุนกันเสร็จเรียบร้อยต่างฝ่ายต่างก็หลบหนีแยกย้ายกันไป
ตอนนี้รู้แล้วว่าใครเป็นคนก่อเหตุบ้างมีพยานหลักฐานยืนยันชัดเจนแล้วด้วย
ตำรวจบอกว่ารู้เลยใครเป็นใครอะไรยังไงเดี๋ยวจะมีการออกหมายเรียก
มารับทราบข้อกล่าวหาและข้อหาไม่ได้เบานะคะ ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ครับ
แล้วถ้ามีความผิดข้ออื่นข้อหาอื่นอีก
ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมเรื่องของการพกพาอาวุธอะไรต่างแบบนี้ค่ะ
ระเบิดปิงปองก็มีปืนก็มีเนี่ยค่ะ ก็ยังดีนะ
ยังไปไล่ยิงกันนอกงานนะ อ่า งานจบแล้วพอดีไง